ช่วงแรกแบบนี้เข้าสู่หน้าหนาวลมหนาวโชยมาดอกไม้ก็บาน
นี่แล้วที่สำคัญนะดอกไม้ที่บานอยู่ในขณะนี้นะครับ
ต้นทานตะวันบานสะพังเบอร์เริ่มเทิมใหญ่พอกับหน้าผมเลย
ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ ไปดูค่ะ หน้าคุณน่าจะใหญ่กว่า
นี่หน้าผมกับดอกทานตะวันก็ลองไปเปรียบเทียบกันดู
โห ใหญ่จริง ย่าจะเปรียบ ใหญ่ใหญ่หมายถึงดอกทานตะวัน
ไปดูที่นี่ดีกว่าคุยกันไร้สาระจริงไปที่นี่ครับ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินที่อำเภอวังทอง
จังหวัดพิศนุโลกนะครับตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย
เหลืองสดสวยงามอยู่เป็นบริเวณที่มันกว้างใหญ่ไพศาลแบบนี้
เปิดแล้วล่ะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมความงาม
พร้อมกับถ่ายภาพเซลฟี่ลงในโลกโซเชียล
ตามแบบฉบับของคนรุ่นใหม่วัยชิค
ที่นี่ครับทางเทศบาลตำบลวังทองแล้วก็ชาวบ้าน
เขาร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกัน
ปลูกบนเนื้อที่กว่ายี่สิบไร่เลยทีเดียวนะ
โอ้กว้างใหญ่มาก ใช่ครับแล้วเขาก็ช่วยกันทำให้เป็นจุดเช็คอิน
เป็นจุดถ่ายภาพจุดชมวิวจากมุมสูง
เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวทำไมต้องให้เช็คอินกัน
เพราะว่าจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ไง
เชียลมีเดีย แล้วที่พิเศษกว่าที่อื่นนะครับ
ต้องดูแบบมุมสูงแบบนี้
เขาทำเนี่ยนะครับปลูกเอาไว้เป็นแนวทาง
เวลาใครไปก็นอกจากได้ถ่ายรูปแล้วหาทางออกให้ได้ด้วย
ถูกต้องครับคือถ้าไปตอนกลางคืนไม่มีทางออกมาได้แล้วครับ
หลงแน่นอนแต่ถ้าไปตอนกลางวันเนี่ย

ทำไมอะคะ เดี๋ยวจะจมเข้าไปในทุ่งทองตอกทานตะวันเนี่ยฮะ

เขามีรถแบบนี้เห็นไหม
เขามีรถพาไป ไม่ต้อง กลัวหลง เออ สบายแล้วไม่ต้องเดินละ ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเขามีรถนำทางเข้าไปแบบนี้นะครับ
เป็นรถรางที่เอาไว้บริการนักท่องเที่ยว นั่งเที่ยวชมนั่งอยู่บนรถชมดอกทานตะวัน
รับลมหนาวแบบชิวแล้วครับแล้วที่บริเวณนี้นะยังให้ประชาชนได้ปลูกผักผลไม้
แล้วก็เลี้ยงสัตว์ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
โอ้โหไปแล้วเนี่ยนะมันได้อะไรหลายอย่างจริงนะครับที่นี่
ไปกันนะครับคุณผู้ชมครับย้ำกันอีกครั้ง
เพราะว่าที่นี่เขาเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวตลอดเดือนธันวาคมนี้
ยาวไปเลย ยาวยาวกันไปเลยจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือปีหน้า
ไปที่ไหนครับที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโล

เอาล่ะถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปพิศนุโลกนะคะ
ก็อย่าลืมไปถ่ายรูปกับทุ่งดอกทานตะวันสวยแบบนี้ด้วย